ท่านผู้ชมครับสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
ไปตรวจสอบแล้วนะครับหลังจากมีผู้มาแจ้งความ ค่ะ
ตกลงผู้ชายสองคนที่ลักษณะผมสั้นเกลียน อ่า

เป็นทหารจริงจริงนะฮะ อืม
นี่เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
บอกว่ามีผู้ชายผมสั้นเกลียนสองคนรุมกระทืบ
สนับมือชกที่ใบหน้าทำให้คิ้วแตกเย็บสี่เข็ม
แล้วยังชักปืนจะเอามายิงอีก นะ นี่ฮะ ค่ะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
จะบันทึกภาพผู้ชายสองคนนะฮะลักษณะผมสั้นเกลียนรุมทำร้ายสาวประเภทสองนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับที่เขาเดินกันมานะครับ
แถวริมฟุตปาดที่สี่แยกอัศดาธรตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนวันก่อน ค่ะ
คือ มันจะมีอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นว่า ผู้ชายคนนี้นะครับ
ลงจากรถกระบะแล้วก็มีอีกคนนึงด้วยนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับเข้าไปหากลุ่มสาวประเภทสองที่เขาเดินอยู่ริมฟุตปาด
คือเธอบอกว่าถูกใช้สมับมือเนี่ยชกเข้าที่ใบหน้าด้วย
สนับมือเลยเหรอคะ ใช่ฮะแล้วมีจังหวะที่พยายามจะชักปืนออกมาเหมือนกับข่มขู่
อืม ตอนนี้ฮะที่เขาเดินกลับมาที่รถเนี่ยฮะแล้วจะเห็นที่มือเหมือนกับจะชักชักอะไรเนี่ยแหละ
ที่เขาล้วงไปข้างหลังนี่ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็มีคนหนึ่งนะฮะที่มาด้วยกันนะครับ
ค่ะ หลังจากเกิดเหตุแล้วผู้ชายสองคนนี้หลบหนีไปแล้วนะฮะเพราะมีคนเข้ามาพยายามห้ามปรามกันด้วย
ผู้เสียหายนี่มีสามคนก็ไปแจ้งความที่สพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นสาวประเภทสองนะครับ
นอนกองกับพื้นเลยอะ สลบเลยฮะ
เลือดออกเต็มหน้าไปหมดเพราะว่าโดนสนับมือเข้าไปด้วย
น้องเพทายอายุ๒๑นะครับมีน้องแชมเปญอายุ๒๑
แล้วก็น้องโก้อายุยี่สิบทั้งสามคนเป็นเพื่อนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แจ้งความที่สพช้างเผือกเรียบร้อยแล้ว
เราได้คุยกับน้องเพทายนะฮะหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับ เธอเล่าว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่วันนี้เธอก็มาตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะ คืนวันเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วนั่งโต๊ะติดกับผู้ชายสองคนที่เป็นคู่กรณีในภาพจากกล้องวงจรปิด
จากนั้นเธอบอกว่าก็มีเพื่อนเธอเนี่ยเดินเข้าไปทักผู้ชายสองคนนี้
แต่กลับถูกไล่ออกมาลักษณะทำท่าทางเหมือนกับรังเกียจ
ค่ะ เธอก็เลยเข้าไปถามน้องเพทายเนี่ยก็เข้าไปถามว่า
ทำไมต้องมาบูลลี่มาต่อว่ามาเหยียดเพศกันด้วย
แต่ว่าผู้ชายสองคนนี้ไม่ได้ตอบอะไรแต่มีการแสดงสีหน้าลักษณะไม่พอใจ
อันนี้ในร้านนะฮะน้องเพทายบอกว่าหลังจากนั้นครับพอร้านปิด
เธอก็ขี่จักรยานยนต์ออกมากันนะฮะก็มาเจอผู้ชายสองคนนี้อีกนะครับ
ก็เลยตะโกนถามไปบอกถามไปว่ามาคุยกันก่อน นะฮะเธอบอกตะโกนบอกไปประมาณว่าให้มาคุยกันก่อน
หลังจากติดค้างกันอยู่ตั้งแต่ในร้านนะครับก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นไปตามภาพนะฮะเพราะว่าได้มีเรื่องชกต่อยกันเกิดขึ้น
แต่ว่าทีนี้ผู้ชายคนนึงเนี่ย ใช้ถึงขั้นสนับมือต่อยอะครับ
น้องเพทายเนี่ยบอกว่าบาดเจ็บคิ้วแตกเลยนะฮะแล้วก็ยังเอาปืนออกมาขู่ด้วย
จนกระทั่งมีเพื่อนกับมีกาดของร้านแถวนั้นมาช่วยกันห้ามปราม
แล้วก็แยกย้ายกันไปเธอก็เลยมาแจ้งความ ค่ะ
หนูอะโดน โดนการมองเหยียดโดนการแบบ อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบรู้สึกว่า

รังเกียจเพื่อนหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่ได้วอลแวร์เดินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บีบ เพื่อนเราได้ไปวอลแวร์อะไร
แล้วก็ยิ้ม แล้วเขาก็ ไปไกลๆดิ อย่างนี้หนูก็

คือเรามีปมอยู่ในใจมาตั้งแต่
เด็กๆอะกระเทยทุกคนต้องเป็นหนูคิดว่าอย่างนั้น
แล้วก็มีปากเสียงกันเสร็จแล้วก็ออกมาจากที่จอด

แล้วเขาก็เปิดกระจก เปิดกระจกรถกระ
เปิดกระจกมาแล้ว ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ตะโกนด่าแล้วหนูก็เลย
พี่จะเอายังไงพี่ลงมาเคลียร์เลยค่ะด้วยความ
พี่พี่ลงมาเคลียร์เลยค่ะของหนูอะ

เขาจะมาตีหนูเขาก็เดินมาหนูก็เดิน
ไปตอนแรกก็คุยกันว่า มึงจะเอายังไงเขาบอก

แล้วพี่จะมาเหยียดเพื่อนหนูไหมหนูยังไม่ทันพูดจบเขาก็ใส่หนู
คุณแม่ของน้องเพทายบอกว่าหลังจากรู้เรื่องว่าลูกถูกทำร้ายเนี่ยก็รีบเดินทางจากอุตรดิตถ์มาที่เชียงใหม่เลยนะฮะ
เพราะว่าเป็นห่วงลูกนะครับเนื่องจากลูกเนี่ยอยู่ที่นี่คนเดียวนะครับ
นิสัยของลูกเนี่ยเป็นคนรักเพื่อน แล้วก็จะยอมไม่ได้เวลาเห็นเพื่อนในกลุ่มเนี่ยถูกดูถูก
หรือว่าถูกทำร้าย แล้วลูกเนี่ยมักถูกดูถูกถูกบูลลี่เรื่องการเป็นสาวประเภทสองเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก
พอเพื่อนมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยทนไม่ได้
คือเขาเข้าใจว่าความรู้สึกมันมัน
นี่ฮะก็เลยเป็นเหตุการณ์นี้ฮะถูกทำร้ายเลยนะครับ
รักเพื่อนปกป้องเพื่อนค่อนข้างจะแบบเป็นตัวของตัวเองอะนะ
กล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยกลัวใคร
ว่าเขาทำน้องเขารู้สึกอะไรรู้สึกที่เขาขนาดถึงจะต้องเอาปืนยิงน้องนะคะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
พันตำรวจโทศักราช สรรพานิช รองผู้
บอกความคืบหน้านะครับบอกว่าคู่กรณีที่ทำร้ายสาวประเภทสองเนี่ยตกลงตรวจสอบแล้ว

เป็นทหารสังกัดค่ายแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
ตอนนี้ได้ติดต่อประสานงานมายังพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะมารับทราบข้อกล่าวหา
เราจะเห็นว่าคนนึงเนี่ยลงไปทำร้ายแน่
แต่อีกคนนึงเหมือนจะนั่งอยู่ในรถหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดก่อนนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ถ้าเป็นการทำร้ายร่างกายแบบนี้นะ
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายนะครับ

ก็ต้องไปดูกันต่อว่าตกลงแล้วเป็นการทะเลาะวิวาสทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า

แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าจะอะไรยังไง